สิบหกนาฬิกายี่สิบแปด นาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
งานเข้างานเข้าสำนักงานกรกตแล้วฮะเพราะว่ามีคนเขาตาดี
เขาไปเห็นภาพที่จริงกรกตก็ลงเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมงานของกกตนั่นแหละ
คือเป็นภาพที่นักข่าวเข้าไปขอสัมภาษณ์
เข้าไปขอสัมภาษณ์กกตท่านหนึ่งเนี่ยฮะ นะครับ ท่านธิติเชษฐ์นุชนาถกรรมการการเลือกตั้ง
ปรากฏว่าคนเขามองเห็นไอ้ภาพร่างตู้ดำๆนะฮะตู้ดำๆมันไม่ใช่ตู้ใส่เอกสารครับ
มีคนเห็นแล้วก็รู้จักว่ามันคือตู้แช่วายฮะ เอาล่ะสิ
ดื่มวายในสถานที่ได้ราชการได้หรือเปล่าแล้วมาวางตรงนี้มันเหมาะสมหรือเปล่า
แล้วก็มีอีกหลายประเด็นตามมาชาวเน็ตชี้ให้ดูตู้ทึบมองยากนี้
แต่เขาบอกว่าแม้จะมองยากยังไงไม่พ้นสายตานักสืบโซเชียล
แหวกเข้าไปดูแหวกเข้าไปดูเห็นวายอยู่หลายขวดเหมือนกัน
สังคมตั้งคำถามว่าสถานที่ราชการแบบนี้มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แช่เย็นอยู่ได้อย่างไร
ทั้งที่มีกฎหมายห้ามชัดเจนห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ราชการ
หลังจากนั้นครับเพจกรกตก็ลบภาพนี้ออกนะฮะ
แล้วก็เนื้อหานี้ออกเรียบร้อย ยังไม่มีการชี้แจงเรื่องนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ
จากนี้สิ่งที่ชาวเน็ตสังเกตแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันหนัก
ก็คือห้องทำงานนะฮะคุณผู้ชมลองดูตามก็ได้
เขาบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะเต็มห้องไปหมดเลย
เป็นเครื่องยึดเหนียวเต็มห้องเลยซึ่งดูเหมือนไม่ใช่ห้องทำงานเลย
ควรจะมีอุปกรณ์ที่เอื้อต่อการทำงานมากกว่านี้ไหม
อันนี้เราก็นานาจิตตังค์อยู่ที่รสนิยมของคนที่จัดห้อง
ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายหลายท่านก็ออกมาชี้บอกว่า
ห้ามมีให้ผู้ใดบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ราชการ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ไม่ได้มีหลักฐานว่ามีการดื่มหรือเปล่าไงนะครับ
จะเป็นเพียงการโชว์ไว้ในสถานที่ราชการซึ่งมันจะเป็นความไม่เหมาะสมเท่านั้น
แต่ประเด็นเอาแล้วแล้วใช้ไฟหลวงเปล่า

เรื่องนี้ก็ต้องไปพิสูจน์ต้องไปก้มดูหลังตู้ว่าเสียบปลั๊กหรือเปล่า
ถ้าเสียบก็ผิดตามระเบียบลักทรัพย์ของทางราชการ
แต่ถ้าไม่ได้เสียบก็ไม่เหมาะสมเฉย
อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของการใช้ของหลวงนะฮะเพื่อประโยชน์ส่วนบุคคลเนี่ย
จริงมีประกาศเอาไว้ตอนนั้นก็เป็นข่าวที่โจทย์จันทร์กันพอสมควร
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ คือเขาห้ามกระทั่งชาร์จมือถือนะ
คุณจะมาใช้ไฟหลวงแม้ว่ามาทำงานแล้วจะชาร์จมือถือส่วนตัวเนี่ย

แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครเป็นผู้ร้องเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว
คุณผู้ชมเห็นเป็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็แสดงความเห็นเข้ามาได้นะครับ
ในโลกออนไลน์ก็แสดงความคิดเห็นกันหลากหลายเลยนะคะ
ในแฟนเพจของไทยรัฐทีวีก็พูดคุยเรื่องนี้กันหลากหลายเลยทีเดียว
กลายเป็นประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากทีเดียวนะคะ
กับตู้วายตู้นี้ค่ะอาจจะอยู่ผิดที่ไปนิดนึงนะคะนคร